หนึ่งคู่หวานในวงการบันเทิงค่ะสำหรับสาวปายสิตาง
นักแสดงสาวหุ่นเซ็กซี่คนนี้นะคะกับแฟนนุ่มไฮโซนิกธนิกนั่นเองนะจ๊ะ
บอกเลยว่าถึงแม้ว่าเธอจะอวดภาพเซ็กซี่บิกินี่สถานเมืองขนาดไหน
แฟนนุ่มนิกก็ไม่เคยบ่นคุณและที่สำคัญคือไม่มีโรคจิตมาตามวอแวร์
ตรงกันข้ามค่ะกลับมีสาวชอบทักมาถามเรื่องใต้สดือกับเธอ
ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าปายเนี่ยทำรายการยูทูปชื่อรายการไหนเล่าซี
กับเพื่อนซีอย่างยิปซีคีรติก็เลยมีคนชอบส่งข้อความแปลก
มาถามส่วนเรื่องงานแต่งนะคะป้ายบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่ามีแน่นอน

เพราะว่าหมอดูคนสนิทบอกว่าเป็นคนที่ใช่

ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นปีหน้าจ้า

แต่ว่าเรื่องหมอดูไม่ได้เป็นเรื่องที่เชื่อขนาดนั้นอยู่แล้ว

โฟเขาก็จะดูให้ตลอด
คนนี้แหละลูกต้องคนนี้
เฟิร์มมาขนาดนี้ก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่าปีหน้าจะมีงานช้างงานใหญ่อะไรหรือเปล่านะคุณนะ